เรื่องที่ข่าวความรักกันบ้างดีกว่านิดนึงละกัน
คนข้างรักเนี่ยมันเป็นยังไงให้ดูคนนี้เอาไว้
อาเล็กธีรเดชบอกเลยว่าความรักเนี่ยหวานเวอร์นะคะ
เป็นคนข้างรักล่าสุดของวงการบันเทิงไปแล้ว
ตำแหน่งนี้ไม่ได้มาเล่นนะ
ความหวานของหนุ่มอเล็กจะเป็นตำนานตลอดไป
วันนี้เรามีภาพสกู๊ปมาให้ได้ดูพิเศษด้วยนะคะ

ตั้งแต่มีแฟนโลกของหนุ่มอาเล็กก็เปลี่ยนไป

ก็คงจะเห็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจของคู่นี้
ที่เคมีเข้ากันเข้ากัน
และเมื่อทั้งคู่ออกมาประกาศว่ากำลังคบกันอยู่
ก็ไม่เกินความคาดหมายของเอฟซี
เพราะว่าชูป้ายไฟเชียร์มาตั้งแต่ต้นแล้ว
ใครที่คิดว่าคู่นี้เริ่มจีบกันก็ว่าสวีทแล้ว

ยิ่งสวีทกว่าเดิมสิบเท่า
เมื่ออาเล็กออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับโมเมนต์หวานของคู่ตัวเอง
ช่วงที่เพิ่งจีบกันใหม่เป็นช่วงที่โควิดเริ่มเข้ามา

แต่ก็ไม่อาจลดดีกรีความหวานลงได้
เมื่ออเล็กรู้ว่าโบชอบมองท้องฟ้า
อาเล็กก็เลยใช้วิธีวิ่งออกกำลังกายนอกบ้าน
พร้อมกับถ่ายภาพท้องฟ้าส่งให้โบดูทุกวัน
พร้อมกับบอกว่าเมื่อได้มาคบโบ

และทำให้มองท้องฟ้าสวยขึ้น
หวานสุดอะไรสุด

ซึ่งจะมีเทปที่รวมหวานใจของแก๊งคนดีไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ
ซึ่งทุกคู่ต้องเล่นเกมแข่งขันกัน
ถ้าใครดูจนจบจะเห็นช็อตที่หนุ่มอเล็กเนี่ย
แสดงความรักผ่านการกระทำแล้วก็คำพูด
ฟังทีไรอุ้ยอดหมุนตัวไปกับไอ้เต้าเล็กคนเนี้ยไม่ได้จริงๆ ความรักชนะทุกอย่าง ไม่ชอบหนอนแมงสาบได้ อ้าวแล้วนี่ล่ะ แมงสาบไม่ได้ไม่ไหวชักมือออก กูให้มากูเทให้ ไม่ไหว มือออก ไม่ไหวกูไม่ไหว อันนี้พูดจริงๆเลยนะถ้าหนูไม่ไหวหนูชักมือไม่ต้องไม่ต้องสนคะแนน เพราะว่าพี่เป็นห่วงหนูมากกว่าคะแนนพี่เป็นห่วงหนูมากกว่าคะแนน ปิดท้ายอีกหนึ่ง
ความหวานที่บอกเลยว่าเพื่อนหนูโบพี่อาเล็กทำได้ทุกอย่าง
หนึ่งอย่างที่สาวโบชื่นชอบสุดๆ คือดอกไม้สดสีสันสดใส ซึ่งอเล็กเนี่ยแชร์มุมน่ารักของตัวเองเรื่องเนี้ย
ไว้ในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอาเล็กมองว่าการซื้อดอกไม้เป็นสิ่งที่สิ้นเปลือง เพราะดอกไม้เมื่อให้แล้วก็แห้งเหี่ยวแล้วก็ต้องโยนทิ้ง แต่ความคิดเนี้ยก็ต้องเปลี่ยน
ไป เมื่อดอกไม้สดเป็นสิ่งที่แฟนสาวนั้นชอบ เลยถือโอกาสวันวาเลนไทน์แสดงความรักผ่านช่อดอกไม้ช่อโต เมื่อได้เห็นรอยยิ้มก็รู้สึก
คุ้มค่ากับความสุขเนี้ยจริงๆได้ฟังแบบเนี้ยจะไม่ยก

รักยังไงไหว โอ้โห สกู๊ปเนี้ยมันเหมาะกับวันหยุดแบบนี้จริง ๆ เลยดูความสวยของน้องโบไปแล้วก็คลั่งรักไอ้เต้าอเล็กไปโอ้โหสุด ยอดเลยคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ หวานจริง ค่ะค่ะ
ถามว่านี่คือวันวาเลนไทยเวียนมาจบอีกแล้วเหรอคะ

ก็เป็นเรื่องราวของความรักไปนะคะ